ไม่เชื่อ อ๋อย
ให้หน่อยก็ไม่ได้ หรือไงล่ะ เออ เออเชื่อ เชื่อเชื่อ

เผยออกมาเปิดเผยโดยเจ้าตัวเองด้วยนะคะ

เขามีความลับเก็บอุบไว้ในใจตั้งนาน
อยากจะบอกคันปากยิบไม่รู้จะบอกใครดีนะฮะ
คืออย่างนี้เขาแสดงละครกับไทยรัฐ
เก็บไว้เป็นความลับตั้งนานไอ้เราก็เออความลับอะไรเนอะ
เป็นการมาร่วมงานแสดงกับไทยรัฐทีวีครั้งแรกค่ะ
หนุ่มเต๋านะมาแสดงซีรีส์เรื่องคุณฟังชื่อเรื่องนะ

รู้เลยมันต้องมีอะไรร้อนแรงนะคะ
เรื่องซีรานีที่รักตอนคนไร้ค่า
ก็มารับบทบาทเป็นครูหนุ่มที่ทุ่มเทกับความรัก
แต่ว่าทุ่มให้ตายนะเขาก็ทุ่มทิ้งไม่สมหวังอะ
เรื่องนี้เต๋าบอกเลยว่าเป็นการกลับมารับบทบาทที่ยาก
แล้วก็ท้าทายหลังจากที่ไม่ได้รับเล่นละครอะไรแบบนี้มานาน
แล้วดีใจมากด้วยที่ได้มาร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้นะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางไทยรัฐด้วยที่ให้โอกาสจ้า
ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับโปรเจกต์ซีรานีที่รักนะครับ
ตอนคนไร้ค่าคือเล่นเป็นพี่สิน
สินเนี่ยเขาก็คนอื่นมองเข้ามาเนี่ย
เขาจะมองว่าไอ้สินมันไร้ค่า ตัวเราไร้ค่า
แต่มีแค่ตัวเราเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าเฮ้ยเรามีค่าหรือเราไร้ค่า

หนักนะเอาจริงถ้าถามว่าหนักไหมผมไม่ได้รับบทหนักแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ
เป็นอะไรที่มันท้าทายความสามารถ
เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในเรื่องของซีรีส์กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ไทยรัฐก็เมตตามาโดยตลอดแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสฝากฝีไม้ลายมือ

งานแน่นแบบนี้แบ่งเวลาเดินสายทำบุญไม่ขาดนะจ๊ะ

ก็คิดว่าเมาค์ความสุขแล้วก็ร่วมทำบุญกับแฟนชาวไทยต่างแดนด้วยค่ะ
สิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยได้มีโอกาสไปทอดผ้าป่านะครับ
เพื่อที่จะสมทบทุนปัจจัยนะครับ
ช่วยทางวัดไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ
กับพี่มนต์แคนกับพี่ตายอรไทยกับก้านตองทุ่งเงินครับ

คอนเสิร์ตเพื่อการกุศลรายได้ที่ส่วนหนึ่งจากการหักค่าใช้จ่ายเนี่ย